ก็จะเจาะแผนพัฒนาขีดความสามารถของสนามบินไทย

ได้เปิดให้บริการมา สิบ ปีนะครับ

ก็มีอัตราการขยายตัวที่ค่อนข้างสูง
จำนวนเที่ยวบินแล้วก็จำนวนผู้โดยสาร
รวมถึงการเป็นศูนย์กลางการบินในภูมิภาค
ก็ได้ทำให้สนามบินสุวรรณภูมิในขณะนี้
ขีดความสามารถที่จะรองรับผู้โดยสารได้แล้วนะครับ
ขณะที่มีการคาดการณ์นะครับว่า
จะมีผู้โดยสารและเที่ยวบินเพิ่มขึ้นอีก
ไม่น้อยกว่าร้อยละห้าในปีนี้
รายงานของคุณขวัญโมชาครับ
เที่ยวบินทั้งในและต่างประเทศเกือบ หนึ่งพัน เที่ยวบินต่อวัน
เป็นตัวเลขล่าสุดที่สนามบินสุวรรณภูมิและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ต้องจัดจราจรทางอากาศเพื่อให้เกิดความล่าช้าน้อยที่สุด
หลังปริมาณเที่ยวบินยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
หากไม่นับรวมเหตุการณ์ฉุกเฉินเช่นพายุทัศนวิสัยมองเห็นต่ำ
จากปัญหาหมอกควันหรือไฟฟ้าขัดข้อง
เที่ยวบินที่สนามบินแห่งนี้เกิดความล่าช้า
จากปริมาณเที่ยวบินหนาแน่นนานถึง สิบสี่ นาที
จากการเฝ้าสังเกตการณ์ของทีมข่าวพบนะครับว่า
การขึ้นลงของเที่ยวบินที่สนามบินสุวรรณภูมินั้นค่อนข้างถี่นะครับ
ซึ่งในบางช่วงเวลาพบว่าเที่ยวบินขึ้นลงนั้น
ใช้ระยะเวลาห่างกันไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ
อดคล้องกับรายงานของบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย
ระบุว่าในช่วงพีคสูงสุด สิบสี่ถึงสิบเจ็ด นาฬิกา
สนามบินสุวรรณภูมิมีจำนวนเที่ยวบินสูงถึง หกสิบสี่ เที่ยวบินต่อชั่วโมง
ใกล้เต็มขีดความสามารถที่จะรองรับ หกสิบแปด เที่ยวบินต่อชั่วโมง
ขณะที่ความถี่ของเที่ยวบินอยู่ห่างกันเพียงสองไมล์อากาศ
หรือไม่ถึงหนึ่งนาทีในส่วนของเที่ยวบินขาออก
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีเที่ยวบินขึ้นลงที่สนามบินสุวรรณภูมิจำนวน สองแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบหก เที่ยวบิน
และเพิ่มเป็น สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เที่ยวบินในปี สองพันห้าร้อย
ขณะที่ช่วง สอง เดือนแรกของปีนี้ สนามบินสุวรรณภูมิมีเที่ยวบินขึ้นลงรวมแล้วกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เที่ยวบิน
ปัจจุบันการจัดจราจรทางอากาศสนามบินสุวรรณภูมิใช้เส้นทางเข้าออกเดียวกับสนามบินดอนเมือง
เนื่องจากมีระยะห่างกันเพียง สิบห้า ไมล์อากาศ
จึงทำให้เกิดความยากลำบากในการจัดจราจรทางการบิน
การทำงานตอนปัจจุบันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เที่ยวบินต่อวันเนี่ย
มีเรื่องของความยากลำบากในเรื่องของการจัด นะครับพวกนี้
ก็ทำให้เกิด เขาเรียกอะไร workload หน้างานค่อนข้างสูงนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงสัก สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาเส้นทางบินเข้าออก
เพื่อที่จะเซิร์ฟทั้งสองสนามบินนี้นะครับให้มี
ให้มีความคล่องตัวในการเข้าออกนะครับแล้วก็ลดปัญหาเรื่องของ crossing
เรื่องของคอนฟลิกที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างสองสนามบินนี้นะครับ
เบียดเสียดกันบริเวณพื้นที่เช็คอิน
และบริเวณนั่งพักของผู้โดยสาร
ณวันนี้ผู้โดยสารค่อนข้างมากนะครับในแต่ละวัน
เรามีผู้โดยสารประมาณช่วงนี้ประมาณวันละแสนหกถึงแสนเจ็ดนะครับ
เพราะฉะนั้นการให้บริการ ก็พยายามนะครับที่จะดูแล
ไม่ไม่ให้เกิด การแออัดนะครับ
แล้วก็เราก็พยายามเต็มที่นะครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็เกินขีดความสามารถเรานะครับ
เราอยู่ประมาณสี่สิบกว่าล้านตอนนี้ก็เป็นห้าสิบสองล้านนะครับ

ล่าสุดสมาคมการขนส่งทางอากาศนานาชาติ
ขอให้เร่งปรับปรุงรันเวย์สนามบินสุวรรณภูมิให้มีความแข็งแรงมากขึ้น

รวมถึงเร่งขยายในแง่ของการรองรับผู้โดยสารที่ถึงขีดจำกัดแล้ว
และปีนี้บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยและสนามบินสุวรรณภูมิ

จำนวนผู้โดยสารและเที่ยวบินจะเพิ่มขึ้นอีกมากกว่าร้อยละห้า
เป็นสัญญาณชี้ชัดว่าสนามบินแห่งนี้
ถึงเวลาที่จะต้องเร่งเข้าสู่กระบวนการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน